มาต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่าคุณผู้ชม
เรื่องราวแวดวงหมอลำกันบ้างนะคะ

คณะนี้ดังมากเลยคุณผู้ชม

ถึงสองงวดติดเลยอุ้งอิงก็เป็นคนดวงดีเหมือนกัน
ทั้งคู่ดวงดีซึ่งทางบอสโจค่ะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้
เดินทางไปไหนมาไหนมีแต่แฟนๆถูกทักถูกถามเรื่องตัวเลขตลอดเวลา
หวังจะมีโชคมีลาบตามสองคนนี้บ้างเชื่อค่ะว่าสองงวดที่ผ่านมา
เกิดจากความศรัทธาและบารมีที่ได้ทำมานะคะ
พร้อมบอกแฟนไม่อยากให้งมงายนะจ๊ะ
มองให้เป็นสีสันความสนุกสนานเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงจ้า ไปเจอไห
ก็เลยเออถือโอกาสเออล้วงไม่ได้คิดอะไรมากมายก็เลยจับเล่นๆแล้วถ่ายลง YouTube นั่นแหละ ครับ แต่มันก็จับขึ้นมาแล้วมันถูกอะตรงตรงๆเลยเราก็พยายาม
จะอธิบายให้กับแฟนๆฟังว่าอย่าคิดอะไรมากมายหรืออย่าไปเล่นอะไรมากมายความเป็นจริงอะคือมันยากมากที่จะถูก เออก็แฟนคลับ
ก็อย่าอะไรมากมาย เออให้แบบพอหอมปากหอมคอสนุกสนานลุ้น

แบบนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมัน
ทางด้านสามีภรรยาหมอลำสุดฮอต
บอยสิริชัยแล้วก็แอนอรดีกันบ้างดีกว่า
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนนะ
เจอหน้าปุ๊บถามทันทีเมื่อไหร่จะมีลูกอะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทั้งคู่ยอมรับกับบันเทิงไทยรัฐนะว่ากดดันเหมือนกัน

แล้วก็เวลาไลฟ์เนี่ยก็จะคอยบอกแฟนนะว่าโอ้
อย่าเพิ่งถามเรื่องลูกเลยนะอย่าเพิ่งถามเรื่องนี้เลย

ซึ่งตอนนี้ค่ะอยากจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
แล้วก็พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้เป็นเกี่ยวกับกำลังใจอะเนาะ
ซึ่งหลังจากแต่งงานก็มีไปขอบ้างค่ะ
ขอพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ซึ่งก็เป็นพระ ธาตุประจำวันเกิดของ คนเกิดวัน อาทิตย์ร่างกายลูก หลา ยังแข็งแรง

ก็หวัง ว่าท่านจะช่วยประทาน พรให้ เร็วๆนี้นะคะ ค่ะ และเตียว ฮุ่ย
หากสิ้นปีนี้ยังไร้วิแววก็จะไปพึ่งกระบวนการทางการแพทย์ต่อไปจ้า
ตอนนี้ก็แทบจะพยายามที่จะแบบชิลนะครับ
แบบ คือคือแต่ก่อนก็แบบว่า พอวันจะไข่ตกเนอะเราก็ต้องวางแผนว่าจะจะยังไง
แต่เดี๋ยวนี้ก็แบบไปตามธรรมชาติเลย
มันเป็นลำดับขั้นตอนแล้วก็หลายคนก็ค่อนข้างคาดหวัง

คือหลังมาแอนก็จะพูดแย่แบบแฟนคลับในไลฟ์อะไรอย่างนี้
ว่าแบบอย่าทำดูหลายเดี๋ยวแบบเดี๋ยวน้องก็มา
ถ้าเกิดมีข่าวดีรับรองว่าทุกคนรู้แน่นอน
โอ๊ยเต็มกล้องมา
เพราะว่าอะไรช่วงนี้เขาเพิ่งปิดฤดูการไป
นี่แหละไฮไลท์สามเดือนนี่แหละคุณเบิร์ต

แล้วก็ใกล้ถึงวันคล้ายวันเกิดของซ้อแอนอรดี

ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เลยขอแซะถามแล้วกันว่า
บอสบอยเนี่ยเขาเตรียมของขวัญอะไรไว้เซอร์ไพรส์ภรรยาหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวเราถามแบบนี้ไม่รู้เซอร์ไพรส์หรือเปล่าเนาะ

ซ้อแอนบอกทันทีค่ะว่าไม่ต้องขอหรือว่าเซอร์ไพรส์อะไรหรอกค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าแล้วแต่เนี่ยเขาสั่งจองรถตู้เอาไว้แล้ว

เออเขาสั่งจองรถตู้ไว้แล้ว
เออให้อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสั่งจองรถตู้เอาไว้แล้วนะคะ
ส่วนป้ายทะเบียนแหม่เสียดายเพิ่งอยู่ในขั้นตอนการจองไง

รอก่อนนิดนึงก็แล้วกันเดี๋ยววันที่ห้าติดตามเลยนะจ๊ะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็รอติดตามกันดูแล้วก็แล้วกันนะคะ

อนะคะปล่อยใจร่มกันไปนะคะคุณผู้ชม